คุณผู้ชมคะที่ต้องมาซ้อมเดินก่อนเนี่ยเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะนี่มาตั้งแต่เช้ามืดเลยนะคะหน้าตึกไทยรัฐทีวีตรงเนี้ยเวลามีแขกรับเชิญคนไหนมานะก็ต้องมาถ่ายโพสท่ากับ background ที่เป็นอันนี้นะคะ
และแขกรับเชิญที่เราจะมาเกะกะในวันนี้คือใครรู้ไหมคะคุณผู้ชมแม่แพทณปภานั่นเองค่ะดูรูปที่แม่แพทเคยโพสต์ไว้นะคะนี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะวันนี้พอเขามาดิฉันจะไปดักรอเขาเลยแล้วให้เขามาโพสให้ดูตรงนี้ว่าเวลามาถึงอะเขาจะโพสท่าอะไรกันบ้าง
คุณผู้ชมค่ะที่เห็นเมื่อกี้รถแม่แพทมาแล้วนะคะ มาค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะเลสซิ่ง
แม่ไปไหนอะเลซิ่งแม่ไปไหนอะแม่อยู่นี่เหรอ แม่ออกฝั่งนู้นแล้ว
นั่นคือแม่หรือเปล่า เอ้ยใช่หรือเปล่า

วันนี้มีเรื่องจะรบกวนแม่เลย
บอกตรงว่ามาเกียมตัวซ้อมตั้งแต่ตีห้า

คือทุกครั้งที่เรามาเราต้องรีวิว เสื้อผ้า เออ อ่า
ทีนี้สถานที่ที่แสงดีที่สุด

เพราะฉะนั้นก็จะมีพี่เอ๋ย

ฟรีสไตล์ หนึ่งสองสาม อ่า
จะทำอย่างนี้ไปเรื่อย อะ

ลองสอนหน่อยเดินมาปุ๊บมือมือต้องยังไงแม่

เออไม่ต้องจือไม่ต้องจือ เยอะไปเหรอ ไม่จือไม่จือก็คือ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยทำไปเรื่อย อะไร ต่าง

หมดเนี่ยเชื่อป่ะว่าห้านาทีมันขายได้ร้อยลูก อะ

หนึ่งลูก หนึ่งลูก โอเคถือว่าผ่านไหม ผ่านตรงไหน
ด้วยความที่เขาไม่เคยนับ มันก็ภาพที่ออกมาเนี่ยร้อยรูป

คุณแม่ขอบคุณนะคะ เราได้เคล็ดลับจากแม่แพทไปแล้ว เราได้มาท่าหนึ่งท่านี้ ได้คุณผู้
ชมไปทำตามนะคะ แล้วเจอกัน